พาไปวัดโบราณอายุพันกว่าปีที่แขวนล้านนาครับ
เป็นไง เคยเห็นเคยไปกันไหมถ้ายังไม่เคยตามผมมาเลย
ที่นี่คือวัดปงยางคกนะฮะตั้งอยู่ที่อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
เขาบอกว่าวัดนี้โบราณมากอายุเป็นพันปี ยาวนานไหม

คือมีวิหารไม้แบบล้านนา เรียกกันว่าวิหารจามเทวี ค่ะ
เป็นวิหารขนาดเล็กแต่สวยงามมากคุณผู้ชม
ว่ากันว่านี่คือศิลปะแบบโบราณเลยนะของยุคล้านนาเขา
อยู่ในยุคฮริปุญชัยสร้างด้วยไม้ทั้งหลังเลยนะครับ
และความสวยงามตามแบบฉบับของสถาปัตยกรรมของทางภาคเหนือเขา
แล้วความสวยงามเนี่ยคือยังไงห้องท้ายวิหารเป็นที่ตั้งของประดบประดิษฐาน
เป็นฐานพระประธาน ซึ่งช่างล้านนาเขาเรียกว่าโขงพระเจ้า
ลักษณะสวยงามนะเป็นรูปปั้นแบบนี้นะลวดลายประดับได้สวยงามแบบนี้เลยนะครับ
แล้วเขาบอกว่ามีการลงลายเขียนน้ำแล้วก็ปิดทองตรงนี้ด้วยนะ
ยังไงซะมีโอกาสลองไปกันดูที่จังหวัดลำปางนะครับอย่าขับเลยอย่าขับผ่านอย่างเดียว
เพราะส่วนใหญ่มักจะไปแค่ไปถึงเชียงใหม่กันเลย